เลือกตั้งผู้ว่ากอทมและสกจะเป็นไปอย่างโปร่งใสค่ะ
ยืนยันด้วยว่ากลุ่มผู้พิการจะมีสิทธิ์ในการเลือกตั้งอย่างแน่นอน
เพราะได้จัดคณะกรรมการประจำหน่วยคอยอำนวยความสะดวกให้
ส่วนผู้ที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ก็มีการจัดเตรียมสถานที่แยกไว้ให้ด้วย
สามารถมาลงคะแนนได้อย่างครอบคลุมค่ะ
นายสมชัยยังเน้นย้ำการทำหน้าที่ของสื่อมวลชนในช่วงโค้งสุดท้าย
ให้รายงานอย่างเป็นกลางไม่ชี้นำ
แล้วก็ขอให้ประชาชนทำตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดนะคะ
อย่าถ่ายรูปบัตรหรือเซลฟี่เพราะว่า อันนี้ผิดกฎหมายเลือกตั้งนะคะ โอ้ โอ้นะฮะ
แล้วก็มีรายงานนะครับว่าในวันเลือกตั้งนะครับวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมวันอาทิตย์นะฮะ
ฝนจะตกฉะนั้นถ้าเช้าแล้วเนี่ยดูแล้วฝนไม่ตกรีบออกไปเลือกตั้งก่อนนะ ค่ะ